แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทุกคนนะคะ
รวมถึงในโลกออนไลน์เองคนพูดถึงประเด็นนี้เยอะ
จากจะเป็นเรื่องของตัวเลขทะเบียนรถเรื่องของอุบัติเหตุแล้วเนี่ย
หลายคนโพสต์แสดงความอาลัยต่อผู้ที่จากไป

เคยนั่งแล้ว เฉียดตาย เคยนั่งแล้วแล้วก็
แล้วใช่ค่ะไปฟังเรื่องนี้กันคุณผู้ชม
บอกว่าแล้วบอกจะปลดระวังรถคันนี้รอบที่แล้วเบรกแตกไม่ตายก็บุญแล้ว
มาเจอรอบนี้อีก ทะเบียน หนึ่งห้าขีดหนึ่งสามห้าสอง กรุงเทพ พร้อมกับติดแฮชแท็กคำว่าจำได้ขึ้นใจค่ะ เรื่องนี้ทีมข่าวสายตรวจโซเชียล
ไทยรัฐทีวีก็เลยโทรศัพท์ติดต่อไปยังเจ้าของเฟซบุ๊ก
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนจังหวัดจันทบุรี
แล้วก็ใช้บริการรถตู้วินนี้เป็นประจำใช้เป็นประจำ
กระทั่งรู้จักกับคนขับคนที่เสียชีวิตไปในเหตุการณ์ครั้งนี้นี่แหละค่ะ
ตัวเองเคยมีประสบการณ์กับรถตู้คันนี้มาแล้วทั้งยางระเบิดทั้งเบรกแตก
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณกลางปีที่ผ่านมา ตอนนั้นคนขับก็พูดออกมาเองเลยนะคะว่า
เดี๋ยวจะปลดระวังรถคันนี้แล้วแต่จนแล้วจนรอดก็ยังใช้อยู่
จนมาเกิดอุบัติเหตุขึ้น ด้านคนในโลกออนไลน์ก็ออกมา
โพสต์แสดงความเสียใจผ่านทางตัวอักษรหน้าเฟซบุ๊กของคุณคิวกันตินันไทยตรงค่ะ
เป็นนักกีฬาบาสเก็ตบอลบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ที่ก็จบชีวิตในกลองเพลิงรถตู้ครั้งนี้
วงการบาสเกตบอลจันทบุรีต้องมาสูญเสียนักบาสเกตบอลหนุ่มดาวรุ่งไปอีกคน
ขอไว้อะไรให้กับน้องคิวและขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของน้อง
ขอให้น้องสู่พบภูมิที่ดีและขอเรียกร้องผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลาย
จะให้สูญเสียอีกกี่ชีวิตใครจะเป็นผู้รับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
หนึ่งชีวิตที่สูญเสียนำมาซึ่งความเสียใจและเศร้าโศกกับผู้เกี่ยวข้อง
กระทบกับอีกหลายชีวิต นอกจากนี้อีกหนึ่งโพสต์นะคะ
คือโพสต์ของแฟนสาวของนายกันตินันหรือว่าน้องคิวนี่แหละ โพสต์ไว้อะไรหลังจากที่ต้องสูญเสียคนรัก
เล่าถึงช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน แล้วก็ระบุถึงนิสัยส่วนตัวในเรื่องของการที่น้องคิวเนี่ยเป็นคนรักครอบครัว เป็นคนที่เสียสละ
อีกหนึ่งผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือ น้องกันพรหมพจน์กสิริวรานนท์นิสิตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เมื่อสักครู่ได้ฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณแม่ไปแล้ว เพื่อนๆนิสิตแล้วก็คนรู้จักเนี่ยพากันมาแสดงความเสียใจ
หลายคนก็ขอให้ไปสู่สุขติทุกคนตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บางคนเอ่ยปากเลยนะคะว่าเสียดายบุคลากรทางการแพทย์อย่างกันที่ต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้
ส่วนการจากไปของอีกหนึ่งบุคคล นายประกาศิต รัตนตันหยง เจ้าหน้าที่บริการวิทยาศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬามหาบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การแพทย์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เป็นอีกหนึ่งคนที่เสียชีวิตในกองเพลิงนี้
ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้โพสต์ข้อความผ่านแฟนเพจจุฬาลงกรณ์ University
แสดงความอาลัยให้ทั้งนายประกาศิษย์แล้วก็นายพรหมพจน์
การสูญเสียนิสิตและบุคลากรจากคณะแพทยศาสตร์จุฬา
ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญทางด้านการแพทย์ของประเทศชาติ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของ
นายพรมพฤษและนายประกาศิษย์มาณที่นี้ค่ะ